แต่ดูวิรกรรมเขาหน่อยฮะ
ไป

ได้

ตกแตกเลย ต้นนะ ที่ดินมันมาซื้อบนหัวกูอะ
จนถึงวันนี้ยังไม่ได้คำตอบว่าทิมทะเลาะกับใครครับ
เมื่อกี้เอาที่สูบลมยางมาด้วยใช่ไหม

เครื่องใส่บ้านใครไม่รู้ครับมีคนออกมาเนี่ยเดินเดินอยู่ไกลนู่น
แล้วก็เดินหนีจากไปเลยครับเพราะเขากลัวไงกลัวทิมจะมาทำร้าย
เรานำเสนอไปเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะภาพนี้มันเกิดขึ้นตอนบ่ายสองโมง
วันเสาร์ที่ผ่านมาในหมู่บ้านแห่งหนึ่งตะบนหนองยาวอำเภอเมืองสระบุรี
ชาวบ้านก็เอาคลิปนี้ส่งมาให้นักข่าวครับ
นักข่าวช่วยตีแผ่ช่วยนำเสนอหน่อย

ตำรวจสภเมืองสระบุรีก็ทำงานกันเร็วครับ
ไปเลยครับสิบนายทั้งในและนอกเครื่องแบบ
สวัสดีทิม เรามาดีนะพวกเรามารับตัวนายไป อืม
ในทิมไม่ขัดขืนเลยนะครอบครัวในทิมก็ไม่ขัดขืนครับค่ะ
ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับยอมให้พาทิมไปตรวจร่างกายหน่อย
ตำรวจก็นำตัวในทิมไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสระบุรี
จะดูซะหน่อยว่าเอ๊ะทีมที่มีสารเสพติดหรือเปล่าไม่มีนะ
แต่พบประวัติว่าในทิมเคยรักษาอาการทางจิตเวทครับ
ตำรวจก็เลยให้ทางโรงพยาบาลตรวจร่างกายแล้วก็สอบประวัติอย่างละเอียด
ถ้าหากว่าในทิมป่วยจิตเวชจริงจะได้เข้าสู่กระบวนการรักษาต่อไปครับ
นี่จังหวะพาออกมาจากบ้าน นี่ขึ้นเตียงโรงพยาบาลไปแล้ว
ชาวบ้านในพื้นที่เองพอรู้ข่าวว่าเออทิมเข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วโล่งใจเลย
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาดูแลในเรื่องนี้ครับ
ก็หวังว่าพวกเขาจะได้ใช้ชีวิตอย่างปกติสุข ไม่ต้องมาระแวงไอ้ทิมอีกต่อไปฮะ